ที่เสาไฟฟ้าเนี่ยล้มลงมาแล้วก็มาทับรถ
ไปทั้งหมดสี่คัน สาเหตุเนี่ยฝนมันตกหนัก ใช่ครับ
คุณผู้ชมแล้วดินเนี่ยมันอุ้มน้ำ
สุดท้ายเนี่ยเสาไฟฟ้าล้มแล้วมันดึงกัน
มีเหตุการณ์นี้ที่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ขณะ
เสาไฟฟ้าเนี่ยล้มลงมาทับรถค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะพอล้มลงมาปุ๊บควันขึ้นที่รถเลยค่ะ นี่ จังหวะอืม เนี่ยมันเห็นมาตั้งแต่ตรงอักษรสีแดงนั่นน่ะ
มันดึงกันมาตั้งแต่ต้นแรกใช่ไหมมันไล่แล้วรถคันนี้คล้ายเหมือนรถส่งของอะเนาะ
จังหวะมาเสร็จโดนเสาทับลงไปดูดิไอ้ข้างหลังประตูประตูเปิดเละหมดอะ ไฟแลบเลยเนาะ ใช่
ก่อนหน้าที่จะมาทับคันนี้นะทับมาแล้วข้างหน้าเนี่ย สามสี่ คันนะคะคุณผู้ชมคะคุณ ขวัญคะโอ๊ ย เออ
เสาไฟฟ้าแรงสูงข้างทางล้มไล่มาทีละต้นละต้นละต้นจนมาถึงรถคันนี้เป็นรถกระบะส่งพัสดุนะคะ
หลังจากนั้นเปลวไฟลุกขึ้นทันทีน่ากลัวจริงๆสักครู่คนขับออกมาจากรถได้ทันค่ะ
แล้วก็เดินออกไปห่างจากรถกระบะไปเพื่อความปลอดภัยค่ะเหตุเกิดก่อนเที่ยงเมื่อวาน
บนถนนสายเด่นชัยลำปางบริเวณบ้านไซน้อยในอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่
เพราะดีจริงๆอะเหตุการณ์เนี้ยไม่มีคนเจ็บทีนี้ความเสียหายเบื้องต้นมีอะไรบ้าง
เสาไฟฟ้าแรงสูงล้มตามกันลงมาในสิบต้นไปทับรถเสียหายในสี่คัน
เป็นรถกระบะในสองคันดูสภาพรถสิคุณยับยู่ยี่ไปหมดเลย
นี่รถเก่งก็เสียหายกระจกด้านขวาด้วยนะคะรถเก๋งรถตู้อีกอย่างละหนึ่งคัน
คนขับรถกระบะส่งพัสดุเอกชนบอกว่าแม่โชคดีจริงๆออกมาจากรถได้ทัน
ตอนนั้นรถตู้เนี่ยมันอยู่ข้างหน้ามันถูกเสาไฟทับไปก่อนหนึ่งคัน
ก็เลยไม่รู้จะหลบไปทางไหนคนขับรถกระบะสี่ประตูที่ถูกเสาไฟฟ้าล้มทับอีกคนนึงอะ
ก็คือนายบุญยทัศน์ชุมเชยก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า
ตัวเขาเนี่ยเพิ่งจะเกษียณอายุราชการมาแค่วันเดียวไม่นึกเลยจริงๆว่าจะมีเคราะห์
เห็นเสาไฟล้มเป็นโดมิโนแบบนี้คือเขาเองเห็นนะ
พยายามจะขับให้มันพ้นแนวเสาให้มากที่สุดอะแล้วก็กำพระที่ห้อยอยู่ในคอ
ขอพายคุ้มครองหน่อยสุดท้ายก็รอดมาจริงๆอะฟังเสียงเขาเล่าเหตุการณ์หน่อยคุณผู้ชม
ทีนี้มีคำถามแล้วว่าอะไรเป็นสาเหตุนี่พระที่ทำให้รอดกำอยู่ในมือตลอดแต่อยู่ที่หน้าอกตลอดนะคะ
สาเหตุอะไรที่ทำให้เสาไฟฟ้าล้มได้เยอะขนาด
ดนี้เจ้าหน้าที่เขาคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าฝนตกต่อเนื่องค่ะ
ก็เลยทำให้ดินอุ้มน้ำไว้ไว้มากจนดินซุดตัว
แล้วก็ทำให้เสาไฟซุดตามกันไปด้วยแล้วก็ล้มลงมาตามกันตามกันแบบนี้ค่ะ
นี่ถ้าเกิดว่าไม่มีภาพจากกล้องหน้ารถแบบนี้เนี่ยเราจะไม่เห็นเลยนะว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ
แต่โชคดีไฟไม่ช็อตคนที่โดนทับไป
โอ้โหอันนี้ต้องยอมรับจริงนะคะโอ้โหโชคดีมาก